ปรากฏว่าอาหารก็ไม่พอ

น้ำไม่พอห้องน้ำไม่สะอาด
ของฝากที่ญาติเอามาให้หายไปอีก
ที่สำคัญจ่ายยามั่วอีกครับ
นี่นะคะ ที่นอน
ก็จะประมาณนี้ ห้องน้ำ
นะคะ อันนี้

ของเรานะ เราไม่มีขน

มาส่งใช่ไหม กี่รอบกี่รอบ

เขาก็บอกให้โทรคุย
กับหมอ แล้วเขาก็คุยกันบอกว่า คนท้องนี่คือเราท้องเดือนกว่าๆบอกว่า เขาก็คุยกันบอกว่าคนท้องเขาให้อยู่ที่นี่เขาไม่ให้รักษาเองแม่มึงคือส่งกูมาน่ะอดอดอยากอยากแล้วกูท้องอยู่นะแล้วคืนแรกอะเอาฟ้าทลายโจรนี่ แล้วฟ้าทลายโจรคนท้องไม่ได้ใช่ไหม
ญาติฝากอะไรของกินอะไรมา กินไปหมด
โอ้โหคนโพสต์เล่าไปน้ำตาไหลไปครับ
เขาชื่อคุณน้องนะฮะอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นชาวตำบลพระครูอำเภอเมืองบุรีรำ
แล้วเธอก็สาธยายเลยว่าเธอเรียกที่นี่ว่านรกเลยนะ
เธอใช้คำว่านรกเลย ฮะ โอ้ คือคนที่เป็นโควิด เนี่ยก็ทุกข์จะตายอยู่แล้วนะมาเจออะไร แบบนี้ อีกอะ อันนี้ไม่ใช่ ของเรา นะเราไม่ได้ขน เออถามว่าคุณน้องเนี่ยเขาเจออะไรบ้
นี่เขาเอาที่ฉีดในห้องน้ำให้ดูบอกมีขนอะไรก็ไม่รู้ด้วย ไม่ใช่ขนเธอด้วยฮะ แล้วอาหาร ไม่ใช่ขนเธอนะ ค่ะ
ก็ไม่พอน้ำดื่มก็น้อยเหมือนต้องแย่งกันกินเลยฮะ ข้าวมาส่งกี่ครั้งกี่ครั้งก็หมดกินกันไม่ทั่วถึงอยู่แบบ
อดอยากอะครับพี่ปุ้ย เออเหมือนต้องแย่งกันกินเลยขอ
ฝากนะคือญาติก็ต้องเป็นห่วงเธอแหละเธอท้องด้วยเอา ของมาฝากให้ ไม่ถึงคือตั้งแต่เมื่อ คืนแล้วอะ ข้าวมาส่ง
เธอ ของฝากไปอยู่กับใครไม่รู้ครับ เออยังไม่หมดนะฮะเธอบอก เจ้าหน้าที่ทีมแพทย์ทีมพยาบาล จ่ายยามั่วครับ คือเธอท้องเนี่ยฮะแต่ดันจ่าย อืมยึดไปหมดเลย ยังไงอะ
ทลายโจรมาให้ เขาห้ามกินนะ เออแพทย์ก็ย้ำแล้วย้ำอีกบอกไม่ได้นะอันตรายต่อเด็กนะ เออมันจะมีอาการมดลูกบีบ เขาห้ามกินนะ ห้ามเลยนะคุณผู้ชม ใช่ค่ะ

บอกตรวจสอบให้ดีเลย

และเห็นมีรายงานว่าเธอท้องได้เดือนเศษด้วยครับ

ดังในโลกออนไลน์ครับ นายแพทย์พิเชษพืชขุนทศ
แพทย์สาธารณสุขจังหวัดบุรีรำต้องชี้แจงเลยฮะ
ท่านบอกตามความเป็นจริงแล้วหากผู้ป่วยโควิดท้องเนี่ย
ปกติก็จะนำไปรักษาในโรงพยาบาลเนื่องจากว่าถือเป็นกลุ่มเสี่ยง

แต่กรณีนี้ท่านคาดว่าน่าจะมีปัญหาในจุดคัดกรองซักประวัตินี่แหละ

มีโรงพยาบาลบุรีรำดูแลโรงพยาบาลสนามนี้อยู่
ส่วนโรงพยาบาลบุรีรำมีผู้ป่วยกว่าเก้าร้อยคน
ก็เลยทำให้อาจจะมีผู้ป่วยหลุดเข้ามารักษาในโรงพยาบาลสนามได้ครับ

อาจจะแจ้งข้อมูลกันคลาดเคลื่อนอะไรแบบนี้
จากการตรวจสอบก็ยังไม่ได้รับรายงานนะครับ
ว่าผู้หญิงท้องคนนี้เนี่ยคุณน้องคนนี้เนี่ยนะ
กินยาฟ้าทลายโจรไปหรือยังนะฮะอันนี้ยังไม่ทราบ

ท่านนายแพทย์สสจยอมรับว่ามีปัญหาจริง

ปรับปรุงเรื่องของอาหารการกินเรื่องความสะอาด
ตอนนี้ท่านบอกว่าทุกอย่างมีเพียงพอกับผู้ป่วยทุกคนแล้ว

ตอนนี้กลับไปรักษาตัวที่บ้านก็จะมีแพทย์มีอสมเข้าไป

อันนี้สำคัญเลยนะคะการคัดกรองชั้นต้นเนี่ย